ลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทเอ้ามันจบไปแล้วไม่เหรอ หมวดจรูน
มันจบไปแล้วนี่ เออมันเป็นของหมวดจรูนไปแล้วนี่ ละเวงอะนะคะ
ไม่ใช่ครับคราวนี้เป็นการลุกไล่กลับของหมวดจรูน
โอ้โหเปิดฉากรอบใหม่ครับคุณผู้ชมฮะ
ตอนนี้ล่ะนะครับทนายความฝั่งของครูปีชาเนี่ยนะครับ
จะได้ปวดหัวมึนตึ๊บกันบ้างล่ะเพราะว่าคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท
ภาคแรกครูปีชาหรือนายปีชาไคร่ครวนเป็นโจทยื่นฟ้อง
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลใช่ไหมยักยอกทรัพย์กับรับของโจร
สู้กันมาห้าปีสารดีกายกฟ้องสลากสามสิบล้านบาทนะครับ
ก็เป็นของหมวดจรูน แต่เมื่อวานนี้ครับเปลี่ยนฝั่งครูปรีชากับทนายวรยุทธ์ครับ
ให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญาโดยสารนัดสืบพยานนัดแรกเมื่อวานนี้
ในส่วนของคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทภาคสองคงต้องใช้เวลาสืบพยาน
ต่อสู้กันอีกยาวนานน่าจะเป็นปีแต่ที่นักข่าวเห็นนี่คุณผู้ชมเห็นภาพไปแล้ว
ครูปีชากับทนายวรยุทธ์จากที่เคยมาพร้อมกันมาก็จะให้สัมภาษณ์
ด้วยความมั่นใจคุยกันกระหนุงกระหนิงแต่คราวนี้มาคนละประตูครับ
มาคนดูประตูไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆส่วนครูปรีชามากับทนายความคนใหม่
นักข่าวถามอ้าว ทำไมเลิกใช้บริการทนายวรยุทธ์แล้วเหรอ
ครูปีชาบอกว่า มีทนายหลายชุดนี่ฮะภาพเมื่อครั้งยังหวานครับ
แสดงถึงความสัมพันธ์ที่เคยแนบแน่นตอนนี้ครูปีชากับทนายวรยุทธ์เนี่ย
มันเป็นยังไงกันซะแล้วล่ะต่อสู้คดีร่วมกันมาห้าปี
มาจนถึงวันนี้ เดินคนละทางมาคนละประตู นะครับ อ่า
ความจริงก็คือความจริงมีอันเปลี่ยนแปลงไปแล้วหรือเปล่าครับ
นี่ฮะคนก็ตั้งข้อสังเกตกันนะครับ
ก็เดี๋ยว ลองดู ว่าจะเป็นยังไงครับคดี ภาคสองนี้ แต่อยากให้ทุกท่านสบายใจเหมือนครู ปรีชา ใ ครเดิน ทาง